เด็กเล็กลูกเล็กนี่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากทำธุระกำลังจะกลับบ้าน

มองไปเอ๊ะนั่นเด็กนี่

คุณผู้ชมลองไปดูคลิปนะคะ

ลูกใครครับ แม่
ยังช็อกอยู่ นู่น ยังช็อกยัง

เมื่อวานพี่มิ้วกับพี่อุ๋ยเล่าข่าวนี้ไป

แล้วบ้านอยู่ริมทางมันก็ไม่ได้ริมทางแบบติดถนนอะ

ที่เด็กบ้านนี้คลานออกมากลางถนนแบบนี้
น้องคลานตามหาแม่พี่มิ้ว
คือต้องบอกก่อนว่าบ้านนี้เขามีลูกกันสี่คนใช่ไหมคะ
ปกติเนี่ยบางทีพ่อปั่นจักรยานไปทำงานอย่างนี้

แม่เนี่ยพาลูกคนโตวัยเจ็ดขวบ
ไปที่ว่าการอำเภอจะไปทำบัตรประชาชน
แล้วก็เลยฝากลูกคนสุดท้องที่อายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบไว้กับพ่อ

ก็คลานไปเรื่อยเด็กไม่รู้อยู่แล้ว
คลานไปเรื่อยจนออกมาอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้นี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมช่วงสายๆนะคะ

ตอนนี้แม่เด็กพาลูกย้ายไปอยู่กับพี่สาว
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้ว

ลองฟังเสียง ญาติของครอบครัวหน่อยนะคะ ที่รู้ๆอะครั้งสุดท้ายนี่ขึ้นตามแม่เขา แม่ไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อเด็กนี่คือจะตามแม่ไปเนี่ยเหรอแสดงว่าแม่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าลูกตามเนี่ยเหรอ
ที่เด็กไปนี่เห็นพี่สาวพูดว่า แม่ไม่อยู่ทีนี้ มันอยู่กับใครก็พี่สาวมันมั้งไอ้พี่เด็กอะนะ เนี่ยเด็กก็มันเด็กอะเนาะมันก็ไม่รู้นะมันก็คานขึ้นไปเรื่อยไง พลเมืองดีที่ไปช่วยเด็กคือคุณโอ๊ตหรือว่าคุณไกรฤกษ์ชัยศรีชุติชัยนะเขาบอกว่าผม อยากฝากอย่างเดียวเลยกับเรื่องนี้ดู
แลด้วยคนที่มีลูกหลานเล็กอะค่ะเพราะว่าเด็กไม่รู้เรื่องหรอกนี่เคราะห์ดีมากนะที่ไม่มีคนขับรถขี่รถเร็วมาไม่อย่างนั้นเนี่ย ข่าววันนี้น่ากลัวกว่านี้เยอะแน่นอนค่ะ นะคะแล้วก็ต้องชื่นชมพลเมืองดีด้วยเนอะ